ได้ให้ล้าน ร้อง

ล้าน
ชื่อสุพัฒานามสกุลเอี่ยมมาค่ะ

เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครปฐม

แล้วก็กล้วยข้าวเม่าที่ตลาดนัดทั่วไปค่ะ

แต่เดี๋ยวนี้นะคะกำไรยังไม่ถึงสองร้อยเลยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนกลางคืนก็อะไรที่ทำได้
ก็ทำอย่างเช่นกรอกน้ำไว้สำหรับล้างมือ
หรือว่าตัดใบกล้วยไว้สำหรับรองก้นถุง
ค่ะหน้าที่หนูหมดค่ะหน้าที่แม่คือทอด
อย่างเดียว ชีวิตหนูกับแม่เนี่ยก็ทำนากันมาตลอด
ปีหนึ่งปกติทำได้ปีละสองครั้งแล้วตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีน้ำก็ทำได้ปีละครั้งเดียว
แล้วครั้งเดียวนี้ก็ไม่ได้ผลผลิตด้วยค่ะเจ๊งค่ะทำให้เราเป็นหนี้
ประมาณสามแสน ทำให้แม่เครียดแม่ก็แอบร้องไห้บ้างเวลา
ที่เขามาทวงหนี้ที่ตลาดนัดนะคะเขามาทวงค่าปุ๋ยค่าพันธุ์ข้าวอย่างนี้ค่ะ
ลูกค้าก็มองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็บอกเขาแล้วว่าเรายังไม่มี
ถ้ามีเราก็ไปจ่ายเขาก็บอกว่าเอามาให้มั่งสิอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องแมวนะเป็นเด็กกตัญญูเสาร์อาทิตย์มีคนจ้างไปทำงาน
แมวก็ไปหมด ตัดหญ้า ขายต้นไม้ ขายข้าว
อะไรก็ได้ที่ให้ได้เงินน้องแมวทำหมด ถ้าไม่ได้ไปทำงานพวกกันนี้
แมวก็ไปช่วยแม่ขายของ เมื่อแปดปีที่แล้วแม่มีอาการเจ็บหู
เราก็นึกว่าเป็นคางทูมไปหาหมอหมอบอกว่าต่อมน้ำลายอักเสบ
หมอให้ยามากินมันยุบมันก็เหมือนจะหายแต่จริงๆแล้วมันไม่หาย
มันฟักตัวอยู่ข้างในเป็นเวลาหกปีมันโตขึ้นมาใหม่
บวมอย่างกับลูกตำลึงสุกก็เจ็บด้วยนะแล้วมันก็กระตุกที่หน้า
กระตุกที่ปากหมอบอกว่าคุณป้าเนี่ยต้องผ่าตัดแล้วนะ
ถ้าผ่าก็จะปากเบี้ยว คุณป้าจะเลือกไหม
ก็เลยเซ็นอนุญาตให้หมอผ่าแล้วก็ปากเบี้ยวจนทุกวันนี้
ก็คิดว่ามันจะหายที่ไหนได้มันมันไม่มีที่อยู่
ต่อมน้ำลายมันก็เลยมาฝากเอาไว้อีกมันบวมทุกวันทุกวัน
ต้องไปดูดน้ำลายออกอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ทุกวันนี้ตาหลับได้ข้างเดียวขนาดว่าอาจารย์หมอเย็บให้แล้ว
ก็ยังหลับไม่สนิทเวลานอนต้องใช้ผ้าปิดแสง
น้ำตาจะได้ไม่ไหลตาจะได้ไม่แห้ง
ถ้าตาแห้งแล้วตาจะอักเสบ
ตอนนี้คือตรวจมาหมดแล้วก็พบอีกก้อนหนึ่งอะค่ะ
ก็ต้องผ่าอีกบอกว่าอาจจะเป็นมะเร็งนะคะ
เพราะว่าต้องเอาก้อนเนื้อไปตรวจก่อนคือมีความเสี่ยง

คุณหมอบอกว่าต้องเสี่ยงประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่จะรอดกลับมามีอาการแบบนี้
บางคนเขาก็เบี้ยวมากกว่านี้
เวลาเห็นแม่ร้องแล้วก็แบบเราก็ต้องเข้มแข็ง
งั้นเดี๋ยวแม่ก็จะยิ่งคิดนู่นคิดนี่
หนูก็ทำเป็นแบบว่าเหมือนเด็กคุยกับแม่เล่นกับแม่
เวลาขายของก็เหมือนว่าแม่เราทำอนาจารย์อีกแล้วนะ
หนูจะกอดแม่หอมแม่เวลาขายของอย่างนี้แบบให้แกมีความสุข
ขนาดหนูอายุยี่สิบสามแล้วหนูยังนอนกับแม่ทุกคืนเลยค่ะ
นอนกอดกันทุกคืนคุยกันแล้วก็หยอกเล่นกันในมุ้งค่ะ
ถ้าแม่หนูตายไปจริงหนูแบบ หนูไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะ
ทุกวันนี้ก็บอกลูกอยู่ว่าหนูแม่ต้องการให้หนูเรียนให้จบนะ
หนูจะได้ไม่ลำบากเหมือนแม่
ถึงแม่จะหน้าเบี้ยว ถึงใครจะว่าแม่ยังไง

ใจที่มีแม่ขยันแล้วก็แม่ก็สู้เพื่อหนูตลอด
ไม่ว่าหนูจะมีเรื่องอะไรหนูท้ออะไร
แม่ก็มาให้กำลังใจหนูตลอด

ชีวิตนี้ยอมพลีเพื่อแม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับคุณแอล
แล้วก็ต้องมากับแม่แน่นอนวันนี้นะครับคุณแม่น้องแมวชื่อคุณแม่อะไรนะ

สองแม่ลูก ได้เห็นภาพชีวิตของตัวเอง แหมอดใจไม่ไหวเหมือนกันที่จะต้องร้องไห้นะ

หมอนัดผ่าตัดเมื่อไหร่น้องแมว
หมอให้ไปนอนโรงพยาบาลวันที่ห้ากันยาค่ะผ่าวันที่หก
คือครั้งแรกผ่าไปแล้วสร้างความผิดหวังให้เรา

กลับมาเป็นอีกต้องผ่าซ้ำอีก กังวลอะไรแมว
กลัวแม่เป็นมะเร็งแล้วก็กลัวแม่ไม่ฟื้น
ถ้าเกิด ตรวจแล้ว ถ้าหมอสรุปว่าแม่เป็นมะเร็ง

เพราะหมอบอกไม่ให้แม่ทำงานหนัก
ไม่งั้นมันก็จะโตขึ้นอีก
แม่เองก็คงกังวลเรื่องนี้ไม่น้อย

กลัวลูกเรียนไม่จบอย่างเดียวค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดไปผ่าตัดแล้ว

แล้วเวลาแค่ปีเดียวมันจะจบแล้ว
อย่างนี้มันเสียเวลา มหาวิทยาลัยอะไรนะครับ ราชภัฏน
นครปฐมแล้วบ้านที่เราอยู่เนี่ย อยู่กาญจนบุรีค่ะ

หนูก็นั่งไปกลับอย่างนี้ทุกวัน
ข้ามจังหวัดเลยนะเดินทาง

ความเพียนความอดทน
ก็เป็นเรื่องราวที่

ถึงจะป่วยจะไปรักษา

เป็นกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ถึงต้องมีกองทุนมีเงินทุน
สู้ชีวิตเนี่ยที่มันเป็นเงินก้อน

เพื่อจะได้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตได้

คุณแม่ก็อยากให้เราเรียนจบก่อน

ก็ไม่อยากที่จะหยุดทำงาน

เงินทุนไปสู้ชีวิตสักหนึ่งก้อน

ในขณะนั้นก็มีเงินที่ให้

รายการเราก็มีให้สูงสุดเลย

แค่ร้องให้เนื้อให้ถูกต้องทั้งหมด
ถ้าเก่งขนาดสิบเพลงได้เนี่ย

มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

แมวจะใช้เงินหนึ่งแสนที่วาดฝัน เอาไปทำอะไรบ้างคะ
เอาไปรักษาตัวให้แม่ก่อนเลยค่ะ
แล้วที่เหลือก็เก็บไว้เรียน
แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังเหลือก็เอาไปใช้หนี้
ส่วนหนี้ที่เป็นกับธนาคารเดี๋ยวหนูจะรับเอง

ถ้าร้องเนื้อเพลงถูกต้องทั้งหมดหกเพลง
มีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขัน

ความประเสริฐในจิตใจของแมวที่มีต่อแม่
ช่วยโดนบันดาลให้การแข่งขันในวันนี้ของหนู
ไปถึงจุดที่หนูต้องการนะคะ
ขอให้หนูผ่านพ้นพยันตรายทุกภัยในจิตใจทั้งหมด

เราทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับแมวแล้วก็คุณแม่นะครับ
มาเริ่มกันที่เพลงแรกก่อนเลย
นั่นก็คือเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ

งแล้ว เป็นไงลูก ฟังบ่อยค่ะอยู่ตลาดนัด

ฟังประจำร้านขายซีดีอยู่

ข้ามฟังบ่อยโอ้โหโชคดีจัง
แล้วฟังบ่อยแล้วร้องได้ไหมล่ะ ก็พยายามร้องตามค่ะ
เพราะว่าเพาะด้วยชอบ อยากให้หนูมีสมาธิดี
หนูขอหายใจค่ะ พี่รู้ว่าหนูตื่นเต้น
พี่รู้ว่ามันมีความหมาย เพลงนี้เป็นเพลงเริ่มต้นอนาคต
พรใดเล่าจะดีเท่าพรของแม่ อ้อมกอดไหนเล่าจะอบ
เท่าอ้อมกอดของแม่ ไปรับพรแล้วก็อ้อมกอด
เพื่อเริ่มต้นในการแข่งขันจากแม่ ครับ
ตั้งใจทำนะลูกอย่าประมาทลูกอืมอนาคตเป็นของหนู
อยู่ในกำมือตัวเองแล้วนะลูก จ้ะแม่รักหนู
เอาละ ได้รับพรจากคุณแม่แล้วนะครับ
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงแรกนะครับนักสู้ชีวิตทุกคนก็ต้องร้องเลย
แต่ก็มีสิทธิ์ตั้งแต่เพลงแรกเหมือนกัน

แมวครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าไม่ใช้ก็ร้องกันเลย

มาถึงเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้
ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง

มองทุ่งสีทองเศร้า สวง
ต้นข้าวน้องรวงโค้งลงคอยคมเขียว
โท เราเศร้าอยู่คนเดียว
ข้าวรอคอยคนเกี่ยว
ดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เคยให้
สัญญาต่อกัน
เคยพร่ำรำพัน
ว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกรวงอีกครา
อยู่ในคนเคยสบตา
มองหาไม่มีแม่เงา

สัญญาบ้านทุ่ง
ลืมคลองลืมคุ้ง
ลืมทุ่งลืมรักสองเรา
ชะเง้อรอ
ยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
กลายเป็นสัญญาเศร้า
เมื่อเธอนั้นลืมวาจา
มองทุ่งสีทองคราใด
ยิ่งปวดหัวใจ
เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนดังคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า

รู้ไหมคะว่าตัวเองเป็นคนร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟัง และมีความสุขเหลือเกินตอนร้องเพลงอะรู้ไหมหนูรู้ไหม ร้องเพราะๆแบบนี้เนี่ยอยากจะให้อยู่กับเรานานๆนะฮะจะได้มอบความสุข เสียงเพลงให้กับคุณผู้ชมทางบ้านคุณผู้ชมในนี้

นะคะแมว ค่ะขอบคุณค่ะ

แมวร้องได้

หนึ่งหมื่นบาท แมวร้อง
ร้องได้ร้องได้

ร้องได้ร้องได้

ร้องได้ร้องได้
เพลงที่๑มูลค่า๑๐๐๐๐บาท

ได้ยังไง

ร้องได้

นี้แมวจ๋ารับแล้วหนึ่งหมื่น
เพลงที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทก็บอกแล้วนะครับ
ก็อยากให้แมวเขาอยู่กับรายการของเราไปนานนะ
ดีใจค่ะเงินก้อนแรกที่หาให้แม่ได้เยอะด้วย
ของคุณวิรดาวงเทวันสัญญาบ้านทุ่ง
เริ่มต้นได้ดีแต่วันนี้พี่ไม่ให้แมวไปต่อ

เราจะหยุดแต่เพียงเท่านี้

คิดว่าสองคน ทั้งน้องแมวและคุณแม่คงจะมีเรื่องอะไรอีกเยอะ

เพื่อให้บรรเทาเบาบางลง

ได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวหน้านะครับ
อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
นาฬิกายี่สิบนาทีทาง

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่อยากให้แม่มีโรคภัยที่ทำให้แม่ต้องเจ็บป่วย
หนูเห็นแม่ทรมานแล้วหนูก็เจ็บแทน
หมอต้องเอาเข็มมาดูดน้ำลายที่ข้างหูทุกอาทิตย์
หนูเห็นแม่เจ็บแล้วหนูก็สยองแทนเลย

คุณแม่จะบอกอะไรกับแมวครับ

หนูอยากให้แม่เห็นหน้าหนูเป็นคนแรก
อยากให้แม่ฟื้นขึ้นมาหาหนูนะ